สุดท้ายต้องมาถึงมือตำรวจ

เป็นผู้นำที่จะทำพิธีเลย
บอกเลยว่าจะไล่ผีปัดรังความ
ต้องทำแบบนี้เพื่อให้ผีไปไปไป
ตบแม่ธรณีสามทีโป๊กโป๊กโป๊ก

ใช่ครับ แปะ
ขอให้เป็นอันนะ อืม

ขอพระแม่ธรณีช่วยหน่อย

ก็นี่แหละอย่างน้อยเพื่อความสบายใจค่ะ

ไม่ใช่เจ้าสำนักก็คือตำรวจนี่แหละ
ร้อยตำรวจเอกอภิวัตถาวรค่ะ
ท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวนที่สพสามเงาที่จังหวัดตากนะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าเป็นผู้นำของชาวบ้านที่จะทำพิธีไล่ผีปัดรังควานค่ะ

ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าผมไม่ไหวจริง
ผมนอนไม่ได้เลยลูกผมก็นอนไม่ได้
เพราะว่าผีตามมาแบบเหมือนกับมาหลอกหลอนมากวนทั้งคืนเลยอะ

ไม่ได้แจ้งหมอผีค่ะขึ้นโรงพักแจ้งตำรวจนั่นแหละ
คุณตำรวจไปไล่ผีให้ผมหน่อยได้ไหม
คือเขาบอกแบบนี้คุณคือผีวิ่งเต็มบ้านเลยกลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะฮะ
ทุกคืนเลยเสียงดังด้วยนอนกันไม่ได้เลยคุณลูกผมเนี่ยหูร้องไห้ทั้งคืน
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมากี่คืนแล้วก็ไม่รู้
ใช่ คุณตำรวจฮะช่วยผมหน่อยคุณตำรวจไล่โจรแล้วไล่ผีอีกสักนิดได้ไหม
ก็นี่ไง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะทางร้อยตำรวจเอกอภิวัฒน์เข้าเวรพอดีเลย
แล้วอย่างที่พอเขาบอกปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าไงรู้ไหมที่คุณสืบสกุลบอกว่าวิ่งเพ่นพ่านใช่ไหม
ผมไม่มีแรงที่จะตื่นไปทำงานแล้วไงไม่ได้นอนผีมากวนทั้งคืนผมก็เนี่ยตาผมก็จะเป็นผีเองอยู่แล้ว
แล้วหลังจากรับแจ้งเหตุ นั้นนะทางร้อยตำรวจ เอกอภิวัตรค่ะก็เลยไปที่บ้านของผู้ชาย คนนี้ไหน ไหนไหน ดู เลยว่า ทุก กลุ่ม ทุกแกนน
ชี้ให้ดูซิผีที่มารังความมันเกิดขึ้นตรงไหนบ้างอยู่ตรงไหนบ้าง
หลังจากนั้นก็เลยบอกผู้ชายคนนี้จะต้องสวดยังไงท่องคาถายังไงทำมือทำไม้ยังไง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะพอผู้ชายคนนี้เขาทำตามปรากฏว่ามันช่วยได้จริงคุณผู้ชม

ตายแล้วหมอปลาก็หมอปลาเถอะ

ครับ ทุกออกทุกตกทุกอกทุกตก พอดีชาวบ้านเขาก็มาขอความช่วยเหลือ
อ่าเนื่องจาก นอนไม่หลับมาหลายคืนแล้วครับ
ก็มี อ่าผีเอ่ยสัมภเวสีเอ่ย

อ่าได้ยินเสียงวิ่งเสียงเดิน

ไม่สบายใจก็มาหาร้อยเวรช่วยเขา

ทำได้ครับ ด้วยความเคารพรองสารวัตรคะก่อนท่านเป็นตำรวจท่านเป็นหมอผีมาก่อนหรือเปล่าคะ อ่าแกบอกว่าไงรู้ไหม
ผมก็มีวิชาอาคมของผมอยู่บ้าง

ผมมีครูผมก็เลยไปบอกพี่ชาวบ้านเขา

คือเกิดจากการศึกษาถ่ายทอดมา

มันเป็นความเชื่อท้องถิ่นของพื้นที่ภาคเหนือด้วยไง
ทีนี้พอผมศึกษามาปั๊บเนี่ยผมก็ต้องเอามาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริง
เพราะฉะนั้นคาถาต่างบทสวดต่างที่ผมบอกไป
ไม่ได้มั่วนะไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะ
แต่ว่ามันคือมันคือเรื่องจริงเอามาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์
อย่างน้อยช่วยเหลือชาวบ้านได้
แต่ว่าดิฉันกลัวว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไป
ท่านรองอาจจะมีงานเพิ่มมากขึ้นได้นะคะ
แต่ท่านรองบอกว่าจริงเจอหลายเคสแปลกมาแบบนี้บ่อยครั้งแล้ว
ผมช่วยทุกเคสเลยแล้วก็เป็นขวัญใจชาวบ้านนะ
มี เอฟ ซี มีแฟนคลับชาวบ้านเพียบ
ตำรวจดีแบบนี้เราก็ต้องแบบชื่นชมนะ